คุณผู้ชมครับโหดจริงค่ะผู้ชายคนนี้เป็น
คนร้อยเอ็ดนะครับไปยิงผู้หญิงชะลา
อายุเจ็ดสิบตาย ลูกชายของ
หญิงชะลาคนนี้จะมาช่วยจะเข้ามาช่วยเหรอ

เขาตายแล้วนะเผารถเขาเลยครับลูกชาย
เร็วหวี มาเลยครับมาเลย ระเบิดแตก มาเลยศพอยู่หน้ารถศพอยู่หน้ารถเห็นปะ มาเลยมาเลย
นี่แหละก่อเหตุอะไรแล้วคลั่งแล้วตำรวจมาจับ นี่คือจังหวะที่ตำ
จับผู้ชายคลุ้มคลั่งอายุ สี่สิบแปด ปีนะครับ ในหมู่บ้านที่ต

แล้วก็ยึดปืนไทยประดิษฐ์นะครับที่ทำจากแป๊บเหล็กได้นะ
ชาวบ้านเขาเรียกปืนอีโบ๊ะปืนอีโบ๊ะนะ
แล้วก็กระสุนนะครับได้อีกจำนวนนึง
แล้วก็คุมตัวผู้ก่อเหตุไปสอบประกรรมที่โรงพัก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามสิบพฤษภาคมแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีได้ตอนนั้น
ก่อนหน้านี้ผู้ก่อเหตุใช้ปืนยิงนางเข็มจักรกาสิงอายุเจ็ดสิบปีนะครับ
ท่านตายเลยนี่ท่านนอนตายตรงนี้เลย
แล้วก็ยังไปจุดไฟเผารถกระบะของลูกชายนะครับ
ของคุณคุณยายเข็มจักรนะวอดเสียหายทั้งคัน
เจ้าหน้าที่ระดมฉีดน้ำฉีดน้ำฉีดอยู่ยี่สิบนาทีได้มั้ง
ไฟก็ดับนะครับแต่ว่าโอ้โหรถพังหมดแล้วอะ
แล้วมีจักรยานยนต์นะครับของผู้ตายเนี่ยนะครับ
คือคุณยายเข็มจักรล้มอยู่ตรงนี้ด้วยข้างรถกระบะ
จากการสอบสวนลูกชายของผู้ตายนะครับเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุอะ
แม่ของเขาเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์นะครับจะไปร้านขายวัสดุก่อสร้าง

แต่ผู้ก่อเหตุนะโบกรถโบกรถให้แม่หยุด
จากนั้นก็เข้ามาต่อยต่อยแล้วก็ใช้ปืนยิงแม่เสียชีวิตเลยครับ นะครับเนี่ยฮะเหตุการณ์
ลองที่เราจำลองให้ดูนะครับ พอเขารู้ข่าวจากชาวบ้านว่าแม่ถูกยิงก็เลยขับรถกระบะมานะครับแล้วจะลงไปช่วยแม่แต่ถูกผู้ก่อเหตุยิงใส่ก่อนก็วิ่งหนีก่อน
วิ่งหนีเสร็จปั๊บหลังจากนั้นผู้ก่อเหตุมาไปหยิบน้ำมันมาคุณผู้ชม
มาราดรถกระบะราดราดแล้วจุดไฟเผาเลยครับ
แม่เข็มจักรเนี่ยคุณผู้ชมฮะ อ่า
เป็นเหยื่อรายที่สองของไอ้หนุ่มคลั่งคนนี้นะ
เพราะชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังว่าไอ้หนุ่มคลั่งคนนี้
อ้างว่ามีคนจะมาตามฆ่าเขาก็เลยลงมือก่อเหตุแล้วก็หนีไปซ่อนตัวในบ้าน
แถมเคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วเคยยิงคนตายมาแล้วเมื่อสิบปีก่อนคุณผู้ชม
คนในพื้นที่อยากให้ตำรวจนำตัวไอ้หนุ่มคลั่งคนนี้ไปดำเนินคดีขั้นเด็ดขาดเลย
อย่าได้ปล่อยออกมาให้เป็นภาระสังคมเป็นภัยสังคมอีกเบื้องต้นคนก่อเหตุก็โดนแจ้งข้อหาไปสามข้อหาครับ
ฆ่าผู้อื่นครอบครองอาวุธปืนแล้วก็วางเพลิงเผาทรัพย์ผู้อื่นครับ